คุณผู้ชมจะบอกว่าทั้งสองคนนี้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายขนมปัง
ขายแบบเต็มตัวเลยนะจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากวิกฤตโควิดนี่แหละค่ะ
ทำเอางานในวงการบันเทิงลดน้อยถอยลงไป

ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยพี่แจ๊ค
จากที่เคยเป็นที่เช็คอินยอดฮิตนะตอนนี้เงียบเหงาสุดจะทนค่ะ
รายได้เนี่ยเริ่มไม่พอกับรายจ่ายแล้ว
ลองเอาที่นานะมาทำทดลองปลูกข้าวแบบไม่ใส่ปุ๋ย
ทำแบบปลอดสารพิษจนผลพวงออกมาสวยงามอย่างที่เห็นนะคะ
และด้วยความที่นิวชอบกินขนมปังก็เลยหาข้อมูลแล้วกัน
สุดท้ายท้ายที่สุดนะก็เลยขอชวนคุณสามีคุณเป๊กเปรมนัท
เอาข้าวดอยที่ตัวเองปลูกได้นี่แหละไปปรึกษากับโรงงานหน่อยสิ
จะทำยังไงดีก็ไปเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนมปังแล้วกัน
แบบไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะ นี่นี่ปีขนมปังใส่นี่น้ำพริกหนุ่มด้วย น้ำพริกหนุ่มด้วย
ชื่อแบรนด์ของเขาชื่อว่าโชกุปัง น่ารักทีเดียวนะคะ โชกุปัง
มาใส่ไว้ในขนมปังด้วยน่าลองเหมือนกันนะพี่แจ๊ค ไม่เคยลองเหมือนกัน นะเออ
สตอรี่ฟังแล้วอาจจะดูเฉยบันเทิงไทยรัฐเลยขอตามคู่รักเป๊กกับนิว
ไปดูกรรมวิธีผลิตถึงโรงงานเลยละกัน
ต้องบอกว่าทั้งคู่ตั้งใจมากเลยนะคะ

ตั้งแต่คัดแป้งจนเสร็จออกมาให้ชิมกัน
กับนิวบอกว่าเออเนี่ยก็ได้ลองส่งไปให้หลานแล้วเหมือนกัน
นี่เลยในรูปก็มีน้องดีแลนด์น้องเดมี่

สองคนนี้บอกว่าอร่อยแล้วก็โพสต์รีวิวให้เลยนะคะ
แบบไม่ต้องขอเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวโพสต์ให้นะคะ
ส่วนรีสอร์ทที่เชียงใหม่ค่ะจะตัดสินใจปิดเลยหรือเปล่า
แล้วงานร้องเพลงจะกลับมาไหมเดี๋ยวไปฟังทั้งหมดกันค่ะ
ถามว่าปิดไหมเรายังไม่รู้จะปิดหรือเปล่า
แต่ว่าเน้นว่าปรับและเปลี่ยนดีกว่า
ขนมปังที่ทำมาจากข้าวและข้างในมีน้ำพริกหนุ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ท้าทายพวกเรานะคะตั้งแต่การปลูก
จนถึงการทำเป็นขนมปังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็กล้าเอาไปให้ลีเดียทานนะคะ
ลีเดียก็เลอกระดองเบอร์นะคะแล้วก็เป็นเอกเรื่องเบเกอรี่
ดีใจ มาก โอ้ดีใจมาก หลาน หลาน โอ้ หลาน โอ้

น่ารักมากเลยใส่ใจทุกขั้นตอน
ตั้งแต่ปลูกข้าวเป็นแป้งแล้วมาทำเป็นขนมปังนะ

เห็นดาราเขาสู้ชีวิตแบบนี้นะคะ